ความคืบหน้าเรื่องของเสียอ้วนนะคะ

ที่ถูกยิงที่เขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุมีหกคน
คนล่าสุดก็คือเสียอ้วนที่ถูกจับได้
แต่ว่าเสียอ้วนถูกจับได้ที่กัมพูชา
ตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
จับได้ขณะที่กำลังจะหนีไปเวียดนามอยู่แล้ว
ทางการกัมพูชาควบคุมตัวได้ก่อน
แต่ว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ส่งตัวมาบ้านเรานะคะ

ถือว่ามีความผิดผิดกฎหมายของกัมพูชา

แล้วก็ถือเป็นบุคคลที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของกัมพูชาด้วย
ดังนั้นทางการกัมพูชาเขาก็ต้องมีการดำเนินคดี
เขาก็มีขั้นตอนของเขากว่าจะส่งตัวกลับมาได้
คาดว่าจะส่งตัวเสียอ้วนมาดำเนินคดีในบ้านเราได้เนี่ย

วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะ
ตำรวจกัมพูชาจับตัวเสียอ้วนนะคะ
หรือนายปัญญายิ่งดังอายุสามสิบเก้าปี
เจ้าของสถานบันเทิงย่านป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
เสียอ้วนเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในการก่อเหตุ

น้องสปายก็คือนางสาวปวีนานาเมืองรักอายุยี่สิบปี
ฟอสก็คือนายอนันตชัยจริตรำอายุยี่สิบเอ็ดปี
อย่างที่บอกค่ะจับได้ขณะที่เตรียมจะหนีไปเวียดนามอยู่แล้วนะคะ
จับได้ที่จังหวัดเปรยเวงเป็นชายแดนกัมพูชากับเวียดนามค่ะสิบห้าสิงหาคม
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปรับตัวเสียอ้วนที่กรุงพนมเปนเมืองหลวงของกัมพูชานะคะ
แล้วก็ไปเจรจากับพลตำรวจเอกซอมวันวีระ
หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงของตำรวจกัมพูชา
เพื่อจะนำตัวเสียอ้วนกลับมาดำเนินคดีที่ไทยค่ะ
แต่ว่าคดีเสียอ้วนเป็นคดีดังนะคะ
ทางการกัมพูชาเขาบอกว่าเขามีขั้นตอนในการดำเนินการของเขาตามกฎหมายค่ะ

ก็เลยไม่ใช่ว่าจับปุ๊บส่งมาได้ปั๊บเนี่ยนะคะ
ไม่สามารถส่งตัวมาได้ทันตามกำหนดคือตอนแรกเนี่ย
คาดว่าจะส่งตัวมาได้เมื่อวันศุกร์ก็คือเมื่อวาน สิบเจ็ด สิงหาคม
แต่ก็ติดเรื่องของเอกสารการส่งตัวค่ะ
ต้องมีการผ่านขั้นตอนหลายขั้นตอนตามระเบียบของกัมพูชา
เพราะว่าเสียอ้วนถูกตั้งข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงของกัมพูชา

ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาจะต้องทำเรื่องเสนออนุมัติ
ผลักดันกลับประเทศผ่านรองอธิบดีกรมตำรวจกัมพูชา
เพื่อเสนอขึ้นไปให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาเป็นผู้อนุมัติ
ถึงจะสามารถนำตัวเสียอ้วนส่งให้ทางการไทยได้

ทีนี้ล่าสุดนะคะจากการไปสอบถามจากแหล่งข่าว
ซึ่งก็เป็นเจ้าหน้าที่ชุดทีมงานติดตามรับตัวเสียอ้วนของพลตำรวจเอกสุชาตินะคะ
ก็รู้มาว่าเช้าวันนี้ค่ะตำรวจฝ่ายความมั่นคงกัมพูชานำตัวเสียอ้วนส่งฟ้องศาลกัมพูชา
ในคดีหลบหนีเข้าเมืองและข้อหาความมั่นคงแล้วนะคะ
ก็เลยอยู่ระหว่างการทำเอกสารเพื่อส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา
เซ็นอนุมัติก่อนส่งให้เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองกัมพูชาทำเรื่องผลักดันออกนอกประเทศ

เป็นวันหยุดราชการเจ้าหน้าที่ตมกัมพูชา

ก็คาดว่าทางการกัมพูชาจะทำเรื่องผลักดันเสียอ้วน

ก็คือวันจันทร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม
แล้วก็จะส่งตัวเสียอ้วนกลับมาบ้านเราได้
เพื่อดำเนินคดีอังคารที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกัมพูชา
ทำเรื่องส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกัมพูชา
อนุมัติไม่ทันในวันนี้

คือตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าท่านเซ็นหรือยังภายในวันนี้นะคะ
ก็ล่าสุดมีรายงานว่าพลตำรวจเอกสุชาติพร้อมทีมงาน
ติดตามก็เดินทางกลับเมืองไทยแล้วเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
เดี๋ยวจะเดินทางไปรับตัวเสียอ้วนอีกครั้งวันจันทร์ที่ยี่สิบสิงหาคม
ทีนี้เมื่อวานนี้ที่เราเล่าข่าวไปค่ะคุณผู้ชม
ว่าเจ้าหน้าที่ไทยเนี่ยควบคุมตัวผู้ต้องหาคนสำคัญที่ทางการกัมพูชาต้องการตัว

เป็นนักศึกษาแพทย์ชาวกัมพูชาก่อคดีฆาตกรรมมีหมายจับแล้วหนีมาเมืองไทย
ก็มีกระแสข่าวลักษณะที่ว่าแลกตัวกัน
ให้ทางการไทยจับตัวผู้ต้องหาชาวกัมพูชาที่หนีมาในไทย
แล้วเดี๋ยวกัมพูชาจับตัวเสียอ้วนแล้วก็แลกตัวกัน
จริงแล้วเรื่องนี้นะคะมีคำชี้แจงมาจาก
พลตำรวจเอกสุชาติธิรัฐสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาตินะคะ
ก็บอกว่าเรื่องที่ทางการกัมพูชา
ประสานให้ช่วยจับกลุ่มผู้ต้องหากัมพูชาสองคนเนี่ยค่ะ
คือเขาประสานมาก่อนที่จะมีคดีเสียอ้วนนะคะ

ที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวกัมพูชาได้ทั้งสองคนพอดี
จังหวะที่กัมพูชาจับตัวเสียอ้วนได้พอดี

เหมือนกับแลกตัวกันอะไรอย่างนี้จริงแล้วไม่ใช่
คนก็ไปคิดว่าเราต้องจับผู้ร้ายของเขาก่อนหรือเปล่า
ถึงจะได้ผู้ร้ายของเรากลับมาอะไรอย่างนี้

คือทางกัมพูชาประสานมาก่อนจะมีคดีเสียอ้วนซะด้วยซ้ำนะคะ
สำหรับการแกะรอยติดตามจับตัวเสียอ้วน
ก็เริ่มจากตำรวจสพนาจอมเทียน
ควบคุมตัวนายเกียรติศักดิ์สุรางแสงมีบุญหรือบอล
ลูกน้องคนสนิทของเสียอ้วนได้ที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
พอสอบปากคำในบอลเนี่ยบอลก็สารภาพว่ามีคนที่ช่วยเสียอ้วน
หลบหนีพาไปกัมพูชาเนี่ยสามคน
นายโกวัลศิลปาโนหรือวัน นายวินัยศิลปาโนหรือเน่ง
และนายภูทรสิงห์ดีหรือน้อย
คนนี้ถูกตำรวจควบคุมตัวเพื่อดำเนินคดีไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
สำหรับเส้นทางการหลบหนีของเสียอ้วนเนี่ย
จากคำรับสารภาพของทั้งสามคนที่พาเสียอ้วนหนี
เขาก็บอกว่าหลังจากที่เสียอ้วนลงมือยิงน้องฟอสน้องสปาย
ที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรีเรียบร้อยแล้วเนี่ย

นายภูทรหรือนายน้อยเนี่ย
ก็พาเสียอ้วนหลบหนีไปทางด่านข้ามแดนบ้านเขาดินตำบลคลองหาด

ใช้วิธีกบดานแบบนิ่งอยู่ที่กัมพูชา
มีเงินติดตัวอยู่แค่สามแสนบาท
แล้วตำรวจไทยประสานตำรวจกัมพูชา
จนสามารถควบคุมตัวเสียอ้วนได้
ขณะที่หลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดเปรยเวง
ชายแดนกัมพูชาติดกับประเทศเวียดนามนะคะ
อย่างที่บอกว่าเตรียมจะหนีไปเวียดนามอยู่แล้วอะค่ะ

ห่างจากจังหวัดสะแก้วไปประมาณหกร้อยกิโลเมตรนะคะ
คือทางญาติของน้องฟอสกับน้องสปาย
เขาก็รอนะรอว่าจะไปที่เขาชีจันทร์จุดเกิดเหตุ
น้องฟอสกับน้องสปายถูกยิงจนเสียชีวิต
จะไปดูหน้าเสียอ้วนจะไปดูการทำแผน
บอกว่าอยากจะไปถามเสียอ้วนเลยว่าฆ่าลูกเขาทำไมใช่ไหม
วันนี้นะครับที่จังหวัดกรสินนะฮะ
ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องฟอสกับน้องสปายนะครับ
แล้วก็ได้ไปคุยกับทั้งสองครอบครัวนะฮะ
โดยครอบครัวของน้องฟอสนะครับน้องฟอส ได้เจอกับคุณป้านะฮะ
คุณป้าซึ่งเปิดเผยว่าชีวิตของน้องฟอสเนี่ย
คือโซนสถานบันเทิงที่จังหวัดภูเก็ต
คุณป้ายืนยันว่าทุกคนรู้ว่าน้องฟอสนั้นเป็นชายหัวใจหญิง
มีบุคลิกลักษณะท่าทางแล้วก็ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ซึ่งป้าเชื่อว่าเสียอ้วนเนี่ยเข้าใจผิด
เพราะว่าน้องสปายมักบอกกับคนอื่นว่าฟอร์สคือผู้จัดการส่วนตัว
ถ้าอยากติดต่ออะไรให้ไปถามฟอร์สหรือว่าให้ฟอร์สรู้เรื่องก่อน
ด้วยเหตุผลนี้เนี่ยคงทำให้เสียอ้วนเข้าใจผิดนะครับ
จากนี้ป้าของน้องฟอสยังบอกว่าในพื้นที่ภูเก็ตนะฮะ
คนที่ทำงานในโซนสถานบันเทิงพูดกันอยู่ว่าเสียอ้วนเป็นคนมีอิทธิพล
ชอบเลี้ยงผู้หญิงแต่พฤติกรรมก็คือชอบกลาง
เอาปืนไปข่มขู่ ไม่เคยมี ไม่เคยมีใครที่ไม่เคยเห็นนะฮะ
ส่วนเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวป้าเล่าว่า
ยายเนี่ยฝันว่าฟอสมาขอของขวัญวันเกิดให้จับตัวเสียอ้วนให้ได้
ก่อนที่จะถึงวันเกิดฟอสก็คือวันที่สิบหกสิงหาคม
พอมีข่าวจับเสียอ้วนได้ช่วงกลางดึกสิบห้าสิงหาคม
รถยนต์สีขาวของฟอสที่จอดอยู่ก็เหมือนกับ

แต่พอไปดูไม่มีใครอยู่ใกล้รถเลย
รวมทั้งในคืนนั้นมีคนในครอบครัวฝันว่าฟอสมาหา
ยิ้มให้แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรห่วงแล้ว

ส่วนวันนี้แม่ของน้องฟอสผู้สื่อข่าวไม่เจอนะ

เพราะว่าคุณแม่ยังทำใจไม่ได้นะฮะป่วยฮะวันนี้

ญาติก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อที่จะได้หายป่วยทันวันที่ตำรวจจะพาเสียอ้วนไปทำแผนที่เขาชีจันทร์จังหวัดชนบุรี
ทุกคนก็มองไปที่รถก็คือเห็นพร้อมกันหมด
เลย แต่อีกวันหนึ่ง พี่สาวของฟอสจริงๆหกทุ่ม
ไฟกระพริบ แต่เขายืนอยู่ในบ้านนะ
แต่มองออกไปข้างนอกด้านโรงจอดรถก็กระ
คลิปจริง ในภูเก็ต เขาพูดอย่างไงมั่ง เพื่อนสนิทฟอสนี่
เป็นเหมือนผู้จัดการส่วนตัวแล้วก็จะอ๋อผู้จัดการส่วนตัว
เป็นกระเทยดูแลคนที่เป็นเหมือนเกะกะเก้กั้ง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
เพื่อนสนิท เข้าใจว่าเขาเข้าใจ
เลยนะเขารู้ด้วยนะว่าฟอสเป็นอย่างเงี้ย แต่สอง
คนนี้ไม่เคยเล่ารายละเอียดว่าเวลาไปไหน
อย่างเงี้ยไปกับพี่อ้วนไปอย่างเงี้ยไม่
เคย ไม่เคยเล่าว่ามีความสัมพันธ์กันแค่ไหน
คิดว่าเป็นความเข้าใจผิด ตั้งแต่อยู่
เก็ตไม่มีปัญหานะไม่เคยได้ยินว่าจะต้องมาต่อย
มาตีมาตบหรือว่ามาตาม อะไร
ไม่แต่พอหลังจากที่น้องออกจาก
ภูเก็ต ข่าวที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเหตุการณ์ที่
มันเกิดขึ้นมันทำให้เรามีความรู้สึกว่า คุณไป
เอาสื่อมาจากไหนว่าน้องเขาเป็นเหมือนกับ

ส่วนที่บ้านของน้องสปายนะครับ
พ่อและแม่ก็ได้พา
คุณนัทพงศ์เรียบ
ใหม่นะฮะแต่ว่าน้องสปายมานอนไม่กี่ครั้งนะครับเพิ่งสร้างเสร็จ
คือปกติแล้วน้องสปายจะไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ไปต่อที่นครปฐมนะฮะที่ไปทำงานที่ใหม่
กลับมาบ้านก็เวลามีช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวติดต่อกันหลายวัน
แม่ของน้องสปายบอกว่าสปายเป็นเด็กน่ารักรักสวยรักงาม
เคยเป็นถึงธิดาประจำอำเภอแล้วก็ธิดาเขตไปประกวดระดับจังหวัด
ส่วนเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณแม่บอกว่าก็มีเหมือนกันนะที่บ้านของน้องสปาย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพระเคยมาทักว่าดวงวิญญาณของลูกสาวยังไม่ไปไหน
เพราะห่วงครอบครัวแล้วก็อาฆาตเสียอ้วน
ช่วงคืนวันที่มีข่าวว่าจับเสียอ้วนได้ก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ก็คือจู่เนี่ยก็เหมือนกับมีคนมาปลาลูกแก้วของน้องสปายปลาใส่กระจก

พอตอนนอนก็ฝันว่าสปายและฟอสมาตีที่แขนแล้วก็ร้องไห้บอกว่าถูกเสียอ้วนฆ่า แม่นึกว่าเขา
แม่นึกว่าเป็นพี่ชายสปายทำนึกว่าเป็นพี่ชายสปายเอาก้อนหินปาบ้านนะ
พอเดินมาดูกระจกก็ไม่แตก
ประตูหน้าบ้านกระจกหน้าบ้านก็ไม่แตก
ก็ร้องปกติไม่มีอะไร อ่าปกติอ้าวแม่ก็
แม่ก็เลยบอกว่าเออแม่ก็เลยเดินไปที่ เดินไปอะที่หน้าทีวีแม่ก็เลยบอกว่า
หนู ถ้าเป็นหนูน่ะหนูจะทำอย่างนี้นะ ถ้าถ้าเป็นคนอื่นเจอน่ะ ถ้าเป็นยายเจอยายก็จะยายก็จะช็อก
จากนั้นก็ไม่มีแล้วแม่ก็ไปนอน เนี่ย แม่ก็นอนกอดอกอย่างนี้นะ
ฝ่ามือเลยนะตีอย่างนี้เลย ตีแรงอย่างนี้เลยแม่ก็ลุกขึ้นอีก
แม่ก็ถามว่าใครมาตีทำไมตีแรงจังแม่ก็ถามคนในบ้านบอกไม่มีใครมาตีสักคน
แม่ก็เลยบอกโอ้ย แม่ก็เลย แม่ก็เลยนอนลงใหม่แม่ก็เลยบอกว่าหนูหนูอย่าทำอย่างนี้อีก
เพราะว่า แม่รู้ว่าหนูห่วงพ่อกับแม่มาก แม่ แม่จะประสานสิ่งที่หนูตั้งใจไว้ให้ให้ดีที่สุด
ให้ท่านนั่ง นั่งทางในดูให้นะ แกก็เลยบอกว่า โอ้ย น้องสปายไม่ยอม
น้องสปายไม่ยอมจนกว่าจะจับไอ้อ้วนได้
เนี่ยค่ะคุณแม่ของน้องสปายก็บอกนะคะว่า
สิ่งที่น้องสปายอยากได้อยากทำให้แม่มากที่สุด
ก็คือการซื้อรถยนต์ให้พ่อกับแม่ค่ะ
วันนี้พ่อกับแม่ของน้องสปายก็เลยเอารถยนต์คันดังกล่าวนะคะ
มาให้นักข่าวของเราดู แล้วก็ยืนยันว่าจะผ่อนรถคันนี้ให้หมด
สารความฝันของลูกที่ตั้งใจจะออกรถให้กับพ่อแม่นะคะ
ส่วนเรื่องของการเดินทางไปเขาชีจันทร์
เพื่อติดตามการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
กับแม่ของน้องสปายบอกว่าจะออกเดินทางวันจันนี้นะคะ
ถ้าหากเจ้าหน้าที่นำตัวเสียอ้วนมาที่ชนบุรี
แล้วก็ทำแผนวันอังคารตามที่มีข่าวเสนอไปก่อนหน้านี้
กับแม่ของน้องสปายบอกว่าไปแน่นอน
อยากจะไปเห็นหน้าเสียอ้วนอยากจะไปดูการทำแผนนะคะ
น้องฟอสกับน้องสปายก็ญาติญาติก็ทำพิธีชาปนกิจศพไปเรียบร้อยแล้วนะครับ